คุณผู้ชมอยากสู้แต่ไม่ได้สู้
คำนี้นี่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีหัวใจเกินร้อยนะ
อยากลงแข่งขันแต่อยากจะไม่ได้สู้

ประโยคนี้เป็นประโยคเด็ดเลยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ฉันกำลังพูดถึงกรณีที่น้องเยาวชน
นักฟุตบอลที่โรงเรียนคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชายภูมิ
น้องเนี่ยกำลังจะลงแข่งขันฟุตบอลอยู่แล้วเชียว
แต่ไม่ได้ลงแข่งขันถูกปรับแพ้
ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงสู้นี่ค่ะนั่งหน้าจอยกันแบบนี้เลย
นะคะเพราะอะไรอะนี่ต้นเรื่องนะคะ
ครูผู้ฝึกสอนเอาเรื่องมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
บอกว่ามีคนขโมยรองเท้าสตั๊ดไป
ขโมยรองเท้าไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาที่เป็นเรื่องกัน
หลังจากนั้นก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะภาคเอกชนก็มามอบให้

ทีนี้ก็ต้องสืบสาวเราเรื่องกันต่อว่า
ใครเป็นคนเอารองเท้าของน้องเหล่านี้ไป
นี่ค่ะเป็นภาพตอนไปแจ้งความนะคะ
แล้วรู้ไหมคะตำรวจทำงานเร็วมาก
นี่ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดค่ะเห็นไหมคะ
นั่นคือรถของผู้ก่อเหตุที่ขับรถไป
เทียบรถกระบะของนักฟุตบอลทีมเยาวชนทีมนี้เห็นไหมคะ
แล้วก็เดินลงมาเดินลงมาแล้วทำยังไงต่อ
ไปเอารองเท้าที่หลังรถกระบะค่ะ
หยิบไปทั้งถุงเลย ทั้งหมดในนั้นประมาณสิบสามคู่

รมสำรองด้วยใช่ไหมคะนี่ค่ะ
แล้วเอาขึ้นรถของตัวเองแล้วก็ขับหลบหนีไปเลย
คือไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ค่อยแกะไปต่อจิ๊กซอทีละตัวไปนะคะ
แล้วยังไงต่อล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจไปเจอแล้วนะคะ
ไปเจอรถคันนี้นี่ถูกจอดทิ้งไว้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขอนแก่นแห่งที่
สามบขศนั่นแหละค่ะแล้วเจออะไรบ้างเสื้อผ้าชุดกีฬา รองเท้า นะคะ อืม
โอ้โหนี่ของกลางเพียบเลยนะคะ
ตำรวจเขาก็ขยายผลต่อว่าเอ๊ะใครเป็นผู้ครอบครองรถ
ขยายผลไปขยายผลมาในที่สุดแล้ว

คนก่อเหตุชื่อว่านายสุพศศรีเลื่อมใส
แต่ทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าเลื่อมใสแล้วล่ะค่ะ
นี่ค่ะคนนี้ตอนนี้ถูกออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถูกออกหมายจับแล้วและประวัติแหมไม่ธรรมดา

ประวัติในการก่อเหตุเนี่ยโชคโชนมาก
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำพฤติกรรมแบบนี้ ค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้ตำรวจบอกว่าขยายผลต่อนะคะ
สุพศศรีเลื่อมใสอยู่ที่ไหน
ออกมาปรากฏตัวซะดีตอนนี้ถูกออกหมายจับแล้วอย่าหนีเลย
อย่างนี้เลยแล้วก็มารับโทษซะ
ทำแบบนี้ต้องการอะไรนะคะต้องการอะไรวัตถุประสงค์
คือประสงค์ต่อทรัพย์หรือแค่เพื่อความสะใจหรือเพราะอะไร
เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วน้องบอกเสียใจมากเสียใจมาก
แพ้ตั้งแต่ไม่ได้ลงแข่ง อยากสู้แต่ไม่ได้สู้
แล้วทีนี้มันก็จะเป็นเรื่องของกำลังใจในแมทต่อไปด้วยนะ ใช่
แต่ภาพนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีใช่ไหมที่เอารองเท้าสตั๊ดไปมอบให้
นี่ค่ะมูลค่าก็แสนกว่าบาทนะคะ
แต่ว่าไม่ทันเพราะว่าเขาโดนปรับแพ้ไปแล้ว
ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้ใช้คราวต่อไปได้ นะคะ แมตช์หน้าแล้วกัน ครับ